จะน่ารักน่าชังขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ
ผลัดกันโชว์ความน่ารักน่าชังในโลกออนไลน์
แต่ครั้งนี้ถือเป็นครั้งพิเศษที่สุด

พี่ออโต้และน้องมะลิในโมเมนต์พี่ชายที่แสนดี

โดยคลิปที่น้องสาวตัวแสบกำลังยีหัวพี่ชาย
พอเรียกร้องอยากให้เปิดเพลงโปรดจากโทรศัพท์มือถือ

พร้อมกับติดแท็กไปที่ไอจีของคุณแม่โบแวนด้าด้วย
โดยทันทีที่โพสต์ก็มีเหล่าฟอลลอเวอร์
เข้ามาชมภาพถึงกว่า สองหมื่นห้าพัน ครั้ง
และแสดงความคิดเห็นชื่นชมความน่ารักน่าชัง

ยอมให้น้องสาวตัวน้อยหยอกเยาว์กันอย่างน่าเอ็นดูค่ะ

เป็นน้องมะลิ ลูก

ต้องบอกว่าเห็นทุกคลิปน่ารักทุกคลิปเลยนะคะ
และนอกเหนือจากความน่ารักของน้องมะลิแล้ว
รวมเอาเหล่าคนรักพระเอกหนุ่มนิสัยดี
อย่างคุณปอทฤษฎีมาไว้ในนิทัศกาลภาพถ่ายคิดถึงปอกันด้วย

อิริยาบทต่างของคุณปอทฤษฎี
ที่ไม่เคยมีใครเห็นที่ไหนมาก่อนนะคะ
จากนั้นค่ะยังมีการประมูลของรักของหวงของเหล่าดารา
เพื่อหารายได้เข้าการกุศลอีกด้วยค่ะ

พระเอกหนุ่มหัวใจพระเอกอย่างปทฤษฎีสหวง
กับงานนิทัศกาลภาพถ่ายคิดถึงปอ
โดยทั้งหมดเป็นการถ่ายทอดภาพความประทับใจ
และภาพมุมต่างๆที่หลายคนยังไม่เคยเห็น
ของนักแสดงหนุ่มในหลากหลายบทบาท
โดยเฉพาะกิจกรรมเพื่อสังคม
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเพื่อให้บุคคลทั่วไป
ได้มีโอกาสร่วมบริจาคเพื่อการกุศล
ผ่านการประมูลของรักดารา
ซึ่งจะนำเงินบริจาคไปช่วยเหลือช้าง
โดยในวันนี้ครอบครัวสหวง
ก็มาร่วมงานกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา
ทั้งคุณพ่อสงวน คุณแม่พิษสมัย
รวมถึงภรรยาสาวโบแวนด้า

รู้สึกทราบซึ้งที่แฟนคลับและพี่น้องร่วมวงการ

ซึ่งคงเป็นเพราะความดีของสามีผู้ล่วงลับ
ที่ทำให้ทุกคนยังรักและคิดถึง
อีกทั้งยังยึดเป็นแบบอย่างด้วย
ก็เลยแอบคิดถึงหน่อยทุกๆท่านเลยค่ะที่ทำให้เกิดงานนี้ขึ้นนะคะรวมไปถึงแฟนๆแล้วก็ทุกๆท่านที่เดินทางมาร่วมงานก็หลายคน
โบก็เชื่อว่าหลายคนก็ยังคิดถึงเหมือนโบอยู่ ดีใจมากค่ะ แล้วก็งานนี้มันเป็นงาน
เขาเคยบอกว่าเขารู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้เป็นทูตโครงการนี้นะคะ
ได้ช่วยเหลือสัตว์ตัวเขาเองก็ชอบในเรื่องนี้อยู่แล้วอะค่ะ

ถึงแม้ว่าวันนี้เขาจะไม่อยู่แต่ว่าหลายๆท่านก็ยังคงนึกถึงเขา
แล้วก็โบเชื่อว่าหลายอย่างที่พี่ปอทิ้งไว้ให้
มันก็เยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวอย่างแบบอย่าง
ในหลายเรื่องรวมไปถึงความดี